แต่หลังทะเลาะกันมีปัญหากัน
สั่งสมความแค้นเก็บไว้ในใจ แปด เดือน

ขอเอาคืนหน่อยคว้าสปาต้าฟันฉับลงไป
บริเวณต้นขาซ้ายเนี่ยแผลเวอะเลย
โดนเข้าไปเส้นเลือดใหญ่และนี่คือบ้านหลังที่เกิดเหตุ ค่ะ

แล้วเดี๋ยวมีภาพคนเจ็บลองนำขึ้นมาดูเลยก็ได้ฮะ
คนเจ็บเนี่ยนะฮะโดนฟันเข้าไปบริเวณต้นขาเนี่ยแผลเวอะเลยอะ

ถุงเลือดเนี่ยถุงเบอร์เริ่มเลยนะครับคุณ
และนอกจากบริเวณต้นขาที่โดนฟันฉับลงไปแล้ว
ปรากฏว่าที่บริเวณฝ่าเท้าด้านซ้ายก็ถูกฟันเหมือนกัน
สางแค้นโดยใช้สปาต้าฟันอดีตเพื่อนรักปางตายครับ
คนเจ็บชื่อว่านายธวัชชัยตามที่เราเห็นหน้าจอครับคุณผู้ชม
จุดเกิดเหตุอยู่ที่นครศรีธรรมราชเป็นบ้านปูนชั้นเดียวที่เราเห็นกันไปในตอนแรกนะฮะ
อยู่ติดกับถนนสายซอยหลังขาวโค้ง แล้วก็โค้งโค้งสายบอนนะฮะ
คนเจ็บคือนายธวัชชัยหรือว่านายเจมส์อายุ ยี่สิบแปด แผลเวอะเลย
นอกจากนี้ครับนำตัวส่งโรงพยาบาลอาการสาหัสรีบช่วยเหลือเป็นการใหญ่
นางดวงดีก็คือเจ้าของบ้านครับบอกว่าตัวของนายธวัชชัยหรือว่านายเจมส์คนเจ็บเนี่ย
เขามาติดพันกับลูกสาวเธอลูกสาวชื่อว่าน้องครีม
เจมส์ชอบพอกับน้องครีมก็เลย มาเที่ยวไล่เที่ยวคืออยู่ที่บ้านของฝ่ายหญิงเนี่ยครับ
จังหวะนั้นกำลังเล่นมือถืออยู่บนที่นอนปิ๊กนิกในห้องโถงหน้าบ้าน
ไม่นานนักคนก่อเหตุคือนายอนุกูลหรือว่านายมันครับขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดข้างบ้าน
โดยมีเพื่อนของเขาเพื่อนของนายมันเนี่ยก็คือนายโจชาญชัยนั่งซ้อนท้ายมาด้วย
ฝั่งคนก่อเหตุขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนสองมาครับ
จอดรถเสร็จปรากฏว่าในมันคนก่อเหตุเดินเข้ามาในบ้านแล้วตะโกนเรียก
เรียกตัวของนางดวงดีนะฮะเจ้าของบ้าน
เธอก็เลยทักทายว่าเออหายไปไหนมาเนี่ยไม่เจอหน้าต้องนานสองนาน
ปรากฏว่านายมันไม่ตอบครับ
ในมันเหลือบไปเห็นว่าเอ๊ะตรงที่นอนปิกนิกเหมือนมีคนคุ้นๆนั่งอยู่
นั่นคือตัวของนายเจมส์พอเห็นแบบนั้นปั๊บ
ในมันตอบกลับไปที่เจ้าของบ้านว่าผมขอที ตอนแรกเธอก็งง
ขอ อะไรอะ เฮ้ยเดี๋ยวขออะไรคือถามว่าไม่เจอกันตั้งนานไปไหนมา
ตอบว่าผมขอที ก็ก็งงอยู่เหมือนกันเออขออะไร เอาอะไร
สักพักหนึ่งตัวในมันวิ่งไปหานายโจคือคนที่ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์มาด้วย
จอดอยู่หน้าบ้าน ไปหานายโจนั่งรอคล่อมอยู่บนมอเตอร์ไซค์
แล้วดึงมีดสปาต้าครับดึงมีดสปาต้าคว้ามาเสร็จปั๊บ
วิ่งมาพุ่งเป้าไปที่ตัวในเจมส์ที่กดโทรศัพท์นอนอยู่บนที่นอนปิกนิก
แล้วฟันฉับลงไปฮะนี่คือคนก่อเหตุในมันครับ
เจ้าของบ้านเห็นจังหวะนั้นคือช็อกสิครับ
นี่คือนายโจเป็นอีกคนหนึ่งลองขึ้นภาพทั้งในมันและนายโจ
ให้คุณผู้ชมได้ดูพร้อมกันก็ได้ครับ
ตอนนี้สองคนนี้เนี่ยนะฮะก็คงต้องว่ากันไปตามกฎหมายแล้วแหละ
ด้านขวาคือในมันคนที่ไปคว้าสปาต้าไปฟันเพื่อนเก่าคือในเจมส์
นอนอยู่บนที่นอนปิกนิกกดโทรศัพท์แผลเวอะ
แล้วในโจก็คือคนที่นั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์มาด้วยนะครับ
ตัวของเจ้าของบ้านเห็นแบบนั้นพยายามเข้าไปห้ามแล้ว
เข้าไปดึงออกปรากฏในมันเหวี่ยงเจ้าของบ้านอายุสี่สิบกว่าล้มครับ
แล้วก็ทำร้ายร่างกายตัวของในเจมส์แล้วพูดอีกนะฮะชี้หน้า
ถ้าเจออีกกูเอาตาย บอกกับอดีตเพื่อนรักแบบนี้
แล้วขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไปพร้อมกับนายโจครับวันนี้
พิติครับนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุ
เราได้กล้องวงจรปิดอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสักครึ่งกิโลฮะ
ห้าร้อยเมตรบ่ายสามโมงสามสิบสองนาทีดูเวลาบนจอปิดครับ
คุณผู้ชมและนี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วฮะในมันผู้ก่อเหตุ
ในมันจะขี่มอเตอร์ไซค์สีฟ้าขาวมีนายโจซ้อนท้าย
มุ่งหน้าไปหานายเจมส์ที่บ้านของนางดวงดีบ้านหลังที่เกิดเรื่อง
เวลาผ่านไปครับอีกเจ็ดนาที ก่อเหตุเสร็จแล้ว นี่นะฮะ
อันนี้คือขาไปอยู่นะบ่ายสามโมงสามสิบเก้านาทีครับ
หลังก่อเหตุเสร็จในมันใช้เส้นทางเดิมนี่ขากลับฮะ ดูทันไหมครับ
ถ้าไม่ทันให้ดูอีกรอบบ่ายสามโมงสามสิบเก้านาที
เป็นภาพนิ่งให้คุณผู้ชมเห็นชัดๆคือนี่ขี่กลับมาแล้ว
เมื่อกี้ขาไปตอนบ่ายสามโมงห้าสิบสอง เจ็ดนาทีผ่านไป
ก่อเหตุฟันฉับเสร็จขี่กลับมาครับแล้วท่าทีคือเหมือนจะรีบร้อนด้วย
พี่ติได้คุยกับน้องครีมครับคือคนที่ในเจมส์เข้ามาติดพันชอบพอ
แล้วก็เลยไปอยู่ที่บ้านของผู้หญิงแล้วก็ถูก ฟันที่บ้านหลังนั้น ค่ะ
น้องครีมเล่าให้ฟังว่าเธอคบหากับนายเจมมาได้ประมาณสองเดือน
ก่อนหน้านี้ในเจมส์เคยเล่าให้ฟังว่าพี่มีปัญหากับเพื่อนเก่านะชื่อว่ามัน
เคยสนิทกันนานแล้ว ก่อนที่จะมาคบหาดูใจกันเนี่ยนะฮะ
กับนายเจมส์เนี่ยน้องครีมบอกว่าตอนนั้นเนี่ยนะฮะ
ในมันเนี่ยเคยถูกในเจมส์ทำร้ายร่างกายมาก่อน
มันเกิดอะไรขึ้น ย้อนกลับไปประมาณสัก แปดเก้า เดือนก่อนหน้านี้ครับ
จังหวะนั้นเป็นจังหวะที่สองคนนี้เขาสนิทกันอยู่นะ
ตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้ถึงขั้นว่าจะเอาตายกันขนาดนี้นะฮะ
มันและเจมส์เป็นเพื่อนสนิทกันแล้วมีการไปกินเหล้ากัน
ปรากฏว่าเพื่อนของในเจมส์ไปชกต่อยตัวในมัน
ต่อยถึงขนาดที่ว่ากระดูกผิดรูปอะคุณแขนอะ แล้วรักษาตัวหลายเดือนอะ โอ้โฮ
มันก็เลยเก็บความแค้นเอาไว้ครับจนแผลหายทุกอย่างแขนขากลับมาสู่ปกติแล้ว
ก็เลยถึงเวลาที่ต้องเอาคืน เธอยืนยันว่าเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องชู้สาว
ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องยา มาจากปมแค้นเก่าลองฟังฮะ
เขาบอกว่ามันมีปัญหาเพื่อนเขาอีกคนนึง
แต่ไปทะเลาะกันที่บ้านที่บ้านเขา
แล้วก็เขาบอกว่าอย่ามาทะเลาะกันที่นี่แล้วก็ยังไม่หยุด
เขายังไม่หยุดกันแล้วก็เจมส์ก็เลยเข้าไป
แล้วก็ไม่รู้เขาทำยังไงกันก็เลยทะเลาะลุมกระทืบกันไปเลย

นี่นะครับ เรามีโอกาสได้คุยกับป้าปู
ป้าปูเนี่ยเป็นป้าของฝั่งคนเจ็บที่ถูกในมันเอามีดสปาต้ามาฟันนี่นะฮะ
ป้าปูเล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้เนี่ย ไอ้คนก่อเหตุชื่อในมันเนี่ย
เคยฝากข้อความให้เธอไปบอกหลานว่าถ้าเจอตัวเมื่อไหร่จะเอาให้ตายเพราะว่าแค้น
เธอเองก็เคยเตือนหลานนะครับว่าเจมส์เอ้ยระวังตัวนะลูกนะระวังนะ
เพราะว่าเนี่ยเขาเตือนมาบ่อยแบบนี้เขาขู่มาแบบนี้ป้าใจคอไม่ดีเลย
ในเจมส์พอฟังก็ไม่ได้พูดอะไรนะครับจนกระทั่งมาเกิดเรื่องราวเลวร้ายในครั้งนี้
ป้าก็ยังงงอะเพื่อนกันเคยสนิทกันมาก่อนแล้วสนิทกันมากด้วยนะคุณคุณผู้ชมครับค่ะ
ไม่คิดว่าจะถึงขั้นนี้นะฮะ อ้าว ปกติแล้วเท่าที่รู้จักฝั่งคนก่อเหตุ
อันนี้ข้อมูลจากป้าคนเจ็บบอกนะ ป้าคนเจ็บบอกว่าฝั่งคนก่อเหตุ
เท่าที่เคยรู้จักพื้นเพนิสัยใจคอ จริงๆเขาเหมือนเป็นคนดีนะ
เหมือนเป็นคนดีเหรอ เหมือนจะเป็นคนดีนะเป็นคนชอบช่วยเหลือคนนะ
ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะถึงขั้นว่าเอาสปาต้ามาฟันหลานป้าแบบนี้
นั่นคือคุณป้าครับ ส่วนในฝั่งของพ่อคนเจ็บบอกว่า
เรื่องในอดีตก็พอจะรู้มาบ้างแต่ก็ไม่ได้รู้ลึกนะฮะ
ล่าสุดเนี่ยพอมาเกิดเรื่องแบบนี้ก็ยังงงอยู่เหมือนกันว่า
ทำไมมันถึงขั้นรุนแรงขนาดนี้ พ่อคิดว่า ฝั่งคนก่อเหตุ
ต้องเตรียมตัวเตรียมการมานานแน่นอน ตอนนี้ที่กลัวคือความปลอดภัยครับ
ความปลอดภัยของคนในบ้านของลูกของพ่อ
ถ้าตราบใดตำรวจยังจับตัวในมันคนก่อเหตุไม่ได้เนี่ย
กลัวแน่นอน รู้สึกไม่ปลอดภัย แล้วเสียใจมากที่ลูกต้องมาเจ็บตัวแบบนี้ครับ
ทั้งหมดนี้คือฝั่งของเหยื่อที่โดนฟันขาแล้วก็บาดเจ็บนะฮะ
คราวนี้เราไปคุยกับฝั่งของคนก่อเหตุบ้างไปที่บ้านของในมันครับ
อยู่ห่างไกลประมาณสักสองกิโล ไม่เจอใครที่บ้านนะครับ
ไปเจอลุงของในมันอะกำลังจะกลับแล้วเจอคุณลุงนะฮะ
อายุห้าสิบบอกว่า เคยเห็นแผลของหลานที่โดนรุมทำร้ายก่อน
หน้านี้ ไม่รู้นะว่าหลานโดนต่อยโดนชกมาไอ้ที่ ว่าเก็บแค้นในใจ แปดเก้า เดือนเนี่ยไม่รู้มาก่อน ค่ะ
เพราะเคยถามแล้วว่าเฮ้ยไปโดนอะไรมาทำไมเหมือนคนล้มมาแขนขามันผิดรูปอะไรแบบนั้น
เขาบอกเขาลื่นล้มในห้องน้ำ มันบอกกับลุงว่า ลื่นล้มนะฮะตัวของนายมันเนี่ย อ๋อ
จนกระทั่งมารู้อีกทีคืออ้าว นี่หลานชายไปฟันตัวในเจมส์อดีตเพื่อนเก่าเพื่อนสนิทแล้วเหรอเนี่ย
เลยเพิ่งรู้ว่าอ๋อความเลยมาแตกตรงนี้ว่าหลานเคยโดนต่อยมาก่อนโดนทำร้ายมาก่อน
แล้วก็มาเอาคืน ถามว่าลุงครับ ตอนนี้หลานลุงอยู่ที่ไหนตำรวจเขาตามหาตัวอยู่
ลุงบอกว่าไม่รู้จริงว่าไปอยู่ที่ไหน แต่ลุงขอยืนยันนะ นิสัยของหลานลุงเนี่ยไม่เคยหาเรื่องใครก่อน
และหลานลุงเป็นคนดี ดังนั้นเมื่อลุงพูดแบบนี้ลุงเลยบอกต่อว่าถ้ามันดูข่าวอยู่นะ มอบตัวเถอะลูกอย่าให้ลุงผิดหวัง
เรื่องแต่ก็ไม่เคยเห็นมันเตีย
ยังไม่เจอตัวของนายมันคนก่อเหตุเราไปดูใน เฟซบุ๊ก ของเขาครับปรากฏว่า ยี่สิบ ชั่วโมงกว่าที่แล้วมีความเคลื่อนไหวคือโพสต์ข้อความเอาไว้นี่ครับคุณมิ้นคุณผู้ชม อยู่ไม่เป็นเย็นให้พอแล้วรอวันเอาคืน ประโยคสุดท้าย กูฝากไว้ให้นึกโอ้โห
แล้วมีรูปอีโมจินะฮะเหมือนกับมีโกรธจนเนี่ยฮะควันออกจมูกอะ่ะแล้วก็ยิ้มแบบแสยะยิ้มและใส่แว่น บนฉากหลังเป็นเหมือนใบไม้สีเขียวๆครับ ก็มีการคาดการณ์ว่าน่าจะเชื่อมโยงเกี่ยวกับการก่อเหตุในครั้งนี้ด้วยนะครับทางคดีตำรวจอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานแล้วเรียกคนที่เกี่ยวข้องที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดสอบสวนครับก่อนจะขอศาลจังหวัดทุ่งสงออกหมายจับตัวของนายมันและนายโจต่อไปนี่คือนายโจนะฮะอะขอดูนายมันอีกสักครั้งเพื่อว่าถ้าเกิ
มีข้อมูลมีเบาะแสก็สามารถที่จะแจ้งให้กับทางการทราบได้นะครับ